คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุการณ์นี้เขาไปล่อกระสือกันใหญ่เลยนะฮะ

เพราะว่ามีผู้ชายวัยยี่สิบปีตื่นมากลางดึกประมาณตีสองของคืนวันก่อน
และพอตื่นมามองไปรอบบ้าน
แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือ กดไฟฉายใช่ไหม
ส่องไปปรากฏว่าเจอหน้าของผู้หญิงผมสั้นครับ

คือเห็นเต็มเลยแล้วคือไม่ได้เห็นคนเดียวด้วยไง
เห็นหัวเห็นไส้แล้วผู้หญิงคนนั้นก็มองหน้าเขา
แล้วก็ลอยหนีไปและไอ้ลอยหนีไปมีไฟแวบๆด้วยนะฮะ
แล้วก็ไปอยู่ที่ใต้ถุนของเพื่อนบ้าน
ทีนี้ครับชาวบ้านบอกว่ากระสือเนี่ยติดอยู่ใต้ถุนบ้านหลังนี้แล้ว

มาเรามาล้อมมาจับมาล่อดู
อยากเห็นจริงว่ามีกระสือจริงหรือเปล่า
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ชุมชนย่านเมืองใหม่แพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ชาวบ้านเขาออกมาเพื่อจะดูเลยว่ามีกระสือจริงหรือเปล่า
เพราะได้ข่าวว่ากระสือหลบอยู่ใต้ถุนบ้านหลบข้ามคืนแบบนี้

คือเหตุการณ์นี้มันเริ่มต้นมาจากกรณีที่นายพีรพงศ์นิ่มเจริญอายุ ยี่สิบ ปี
คือน้องเนี่ยเขาเล่าให้กับชาวบ้านฟังบอกว่าช่วงตอนตีสองของวันที่สิบมกราคมเมื่อวานนี้นะ
เขานอนพักอยู่ที่บ้านจู่มันมีลมพัดเข้ามาที่หน้าต่าง

ทีนี้พอตื่นมาเห็นแสงสีเขียวลอยเข้ามาในบ้าน
ด้วยความตกใจฮะเขาไปปลุกแม่ให้ตื่น
แล้วก็ทีนี้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดไฟเปิดแฟลชจะส่องดู
ก็เห็นจริงเป็นใบหน้าของผู้หญิง
แต่ทีนี้จะมองว่าเป็นใครยังไง
ปรากฏเห็นแค่หัวไงคุณเป็นผู้หญิงผมสั้น
แล้วก็มีหัวกับไส้เท่านั้นเอง
จากนั้นก็ลอยออกจากบ้านไปอย่างรวดเร็ว
เข้าไปใต้ถุนบ้านของเพื่อนบ้าน
คือบ้านของนางสาวเดียซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ติดกัน

ทีนี้เราฟังเสียงของนายพีรพงศ์หนุ่มน้อยวัยยี่สิบปี
เล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนเห็นผู้หญิงผมสั้นมีแต่หัวกับไส้

มาลอยเข้ามาในบ้าน ผมก็เรียกแม่ผมแม่เรียกแม่ผมแม่ผมก็ตื่นมาผมก็เปิดแฟลช
เห็นมันม้วนออกไปเลยแล้วก็มาหยุดอยู่ใต้ถุนบ้านหลังนี้ แล้วอีกทีก็
ผมก็ถือมีดไล่มาไล่มาก็มุดเข้าไปนะครับผมให้ลุงผมดักนู้นผมดักนี้
เรานอนอยู่เราเห็น สีอะไร ใช่ครับผมยังไม่ สีเขียว หายไปเลยเหรอ
ใช่ครับมุดเข้าไปเนี่ยครับ ดวงเดียว กี่ดวง ดวงเดียวตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ตั้งแต่เมื่อคืนครับ ประมาณตีสอง ประมาณตีสอง อ่าแล้ววันนี้เราทำไมถึงเพิ่งมาหากัน
ก็ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเมื่อคืนก็เฝ้ากันเช้า อันนี้ยังเฝ้าอยู่แต่เมื่อวานแล้ว
ใช่ครับ แล้วเราคิดว่าเป็นอะไรอะ น่าจะเป็นกระสือครับเพราะเห็นเห็น หลัง
ผม ไม่เห็นเห็นเป็นคนเลยเหรอหรือว่าไง ไม่เห็นไม่ใช่เหรอ
เป็นคนครับเป็นคน เป็นยังไงอะ เป็นคนไส้เลยพี่ เป็นไส้เลย
เมื่อคืนเมื่อคืนเขาก็ส่องเนี่ยเขาเห็นกันหมด อ๋อเห็นกี่คนอะ
ก็เมื่อคืนเขาหาก็เห็นกันหมดเลยส่องดูใต้ ผู้ชาย
ผู้หญิงครับ มีผมยาวเลย สั้นมีดวงไฟเหมือนในหนังเลย ไม่ยาวผมตอนนี้
ใช่ไหม เป็นสีเขียวแล้วก็มีไส้ เป็นสีเขียวพี่ ใช่
เราไม่กลัวเหรอ ก็กลัวอยู่พี่แต่ทำไงได้มันขึ้นบ้านเรา
ไม่ใช่เป็นแสงค่ะเป็นไส้แล้วก็เราเอาไฟฉายส่อง
แล้วก็มันเป็นสีแดง อ๋อหมายถึงว่ามันกระทบแสงเราแล้ว
แล้วไส้มันเป็นสีแดง ค่ะแต่ว่าไม่เห็นหน้าเพราะว่า
คานคานคานบัง เราเห็นตรงไหนจุดตรงไหนที่เราเห็นครับ เออตรงนี้ค่ะ ใต้ถุน
ใต้ถุนบ้านใช่ไหม ค่ะใต้ถุน เห็นสองคน
ก้มลงไปดูเพราะว่าเห็นเห็นน้องเขาบอกว่าเขา
มันมุดเข้าใต้บ้านนะคะก็เลยไปก้มดู
ไม่คุณสืบสกุลข่าวนี้มันต่างจากข่าวอื่น
คือเมื่อก่อนมันจะเป็นเอ๊ะแสงอะไร
นะแต่นี่คือหลายคนบอกว่าเห็นเลยเห็นเลย
แต่คราวนี้บอกเห็นเป็นผู้หญิงผมสั้นมีหัวกับไส้แล้วมุดไปอยู่ใต้ถุนแบบนี้
แล้วชาวบ้านไปส่องไฟดูเอาก็เห็นเหมือนกัน
คุณผู้ชมเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้กระสือมันน่าจะยังติดอยู่ใต้ถุนเลย
มันแบบ กุกกักกุกกัก กุกกัก
เหมือนอะไรที่มันซ่อนอยู่ข้างใต้มันพยายามจะหนีออกมา
เออแล้วชาวบ้านก็พากันเอาไฟฉายไปส่อง
บางคนก็บอกโอ้โหส่องไปส่องมามุดเข้าไปดู

แล้วก็ไส้ไส้มันสีแดง
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ยังจุดนี้นะครับ
เพื่อที่จะไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าโอ้โหชาวบ้านเขาพูดกันหนาหูเลยเหลือเกิน

มันก็มีทั้งแมวทั้งไก่นะเมื่อกี้ที่ดิฉันเห็นมัน
ไอ้เสียงกุกกักนั้นไม่ใช่จากแมวจากไก่ใช่ไหม?

อาจจะเป็นอะไรก็ตามที่มันหลบอยู่ใต้ถุนเนี่ย

ทีมข่าวพยายามเอากล้องก้มไปถ่ายสำรวจใต้ถุนบ้าน
ซิว่ามันจะเป็นอะไรมีอะไรอยู่หรือเปล่า
ซึ่งใต้ถุนก็มีลักษณะแคบสูง

แล้วก็ถ่ายเจออะไรรู้ไหมคุณ ไส้ เนี่ยถ่ายเจอไส้ เออเนี่ยแหละ แล้วก็ดึงดึงออกมาเนี่ย เจออะไรคะ หรอ ไหนอะอันอันนี้เหรอคะ แมงวันตอมเนี่ยนะ

เองเพื่อล่อกระสือออกมาจากใต้ถุน อ๋อไม่ใช่ไส้กระสือ

เอามาล่อ เออ ด้านของนางสาวนารีนาถอุมาอายุ สามสิบเอ็ด ปีชาวบ้านคนหนึ่งก็บอกว่า
สำหรับตัวเธอเองแล้วนะเชื่อ เชื่อว่าเป็นกระสือจริง อืม ค่ะ
ถึงแม้เธอจะไม่ได้เห็นกับตา แต่ทีนี้ชาวบ้านหลายคนเห็น
ก็เชื่อตามไปด้วยนะฮะและก็พอข่าวนี้แพร่ออกไปเมื่อคืน
ก็มีร่างทรงชื่อว่าท้าเวชสุวรรณเดินทางเข้ามาในชุมชน
พร้อมกับบอกว่าสิ่งดังกล่าวเป็นสัมภเวสี
จากนั้นช่วงเวลาประมาณตีสองเมื่อคืนนี้เขาบอกว่ามีคนพบเห็นลำแสงประหลาดอีกแล้วนะ
ออกมาจากใต้ถุนบ้านก่อนที่จะลอยออกไปอย่างรวดเร็ว
เชื่อว่ากระสือมันสามารถมุดออกมาจากใต้ถุนได้แล้ว
แล้วก็หลบหนีไปแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นความเชื่อสิ่งที่ชาวบ้านเขาบอกต่อ
บอกกล่าวเล่าสิบมาให้เราได้ฟังกันนะฮะ เออปีสองพันยี่สิบเอ็ดแล้ว
ไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้อยู่นะคะ เรื่องความเชื่อนะ
เป็นเรื่องความเชื่อ ตลอดมานะครับ